คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ศาลได้มีการอนุมัติออกหมายจับ
นายนพดลนวอริยะซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ไปข่มขืนกระทำชำราวสาวมง
จังหวัดลำปางวัย ยี่สิบสอง ปี แล้วเธอก็รู้สึกว่าอับอาย
คิดสั้นฆ่าตัวตายและสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้สารออกหมายจับช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณแปดโมงครึ่งค่ะ
ตำรวจสามารถตามไปตามไปจับกลุ่มตัว
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็คือนายนพดลได้เนี่ยนะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินไปด้วยไปกับทีมด้วย
ไปกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไปกับทีมงานเจ้าหน้าที่

นำหมายสารไปอ่านให้นายนพดลฟัง
พยายามที่จะบอกนายนพดลพยายามที่จะบอกว่า
คือเขาเป็นการติดต่อมอบตัวนะ
เขาไม่ได้ถูกจับกลุ่มตามหมายสารนะ

นี่ลักษณะแบบนี้คือการจับกลุ่ม
ตำรวจพยายามที่จะจำกัดพื้นที่ตามไปทุกพื้นที่เนี่ยนะคะ

ว่าการตามของตำรวจเนี่ยตามด้วยวิธีการอย่างไรเนี่ยนะคะ

เป็นวินาทีที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์
ร่วมกับตำรวจภูทรตำรวจจังหวัดลำปาง
เข้าควบคุมตัวนายนพดลนวอริยะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับความผิด
ฐานข่มขืนและกระทำชำราวสาวมงค์วัย ยี่สิบสอง ปี
ความผิดฐานข่มขืนกระทำชำราว
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวนายนพดล
เบื้องต้นคุณพลอยสจีมีอยู่ช่วงนะถามว่าจะพูดอะไรกับครอบครัวไหม
อยากจะพูดอะไรไหมนายนพดลบอกว่าไม่พูด
ปฏิเสธปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่เจ้าหน้าที่เขาได้มีการอ่านหมายจับ
บอกว่าจะขอมอบตัวแล้วก็สู้คดี
ตำรวจบอกว่านี่ไม่ใช่มอบตัวนี่คือการจับกลุ่ม
และนายนพดลบอกว่าเอาล่ะไม่เป็นไร
แต่เขาต้องการที่จะทำความจริงให้ปรากฏ
ไปฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ยังครับเดี๋ยวผมจะ พูดรายละเอียดทีหลังครับ ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ชูหกแล้วก็อีกอย่างก็คือบางครั้งเนี่ยรายละเอียดอาจจะ ต้องพูดในชั้นศาล
จากจุดนี้เนี่ยนะคะพอเจ้าหน้าที่เขาอ่านหมายสาร

ก็นำตัวนายนพดลไปที่บ้านพักที่ตำบลรวมไทยพัฒนา

เพื่อไปค้นหาหลักฐานต่างเพิ่มเติม
พอลงไปถึงก็เจอกับคุณแม่ของนายนพดล
ก็คือนางหนูแซ่หลี
คุณแม่เห็นลูกชายก็คือนายนพดล หลั่งน้ำตาเลยนะคะ
หลังน้ำตาแบบนี้บอกว่าลูกชายตัวเองบริสุทธิ์ใจ

ไม่ได้มีการหลอกล่อหญิงสาวชาวมงค์ผู้เสียชีวิตไปข่มขืน
แล้วก็พอร้องห่มร้องไห้แบบนี้

ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเนี่ยนะคะ
ก็นำหมายค้นอ่านให้คุณแม่ฟัง

ค้นไปค้นมาที่สุดแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
เอาล่ะแต่ว่าหลักฐานอื่นยังคงหนาแน่นเหมือนเดิม
จุดนี้ไม่มีไม่เป็นไรสุดท้าย
หลังจากจุดนี้เสร็จเนี่ยนะคะตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายนพดล
กลับมาที่กรุงเทพมาที่กองบังคับการ
ปราบรามการค้ามนุษย์ปคม.
มาแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็ทำตามกฎหมายด้วยนะ
หลังจากจุดที่บ้านพักที่พบพระจังหวัดตากแล้ว
ก็นำตัวเข้ากรุงเทพค่ะมาที่กองบังคับการ
ปราบรามการค้ามนุษย์ปคม.
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีการแถลงข่าวด้วย
นายนพดลเองก็ยังคงให้การปฏิเสธค่ะ

กระทำชำราวสาวมงค์ผู้เสียชีวิต
แต่ยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กันจริง
มีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายถึงห้าครั้งด้วยกัน
ซึ่ง นายนพดลอ้างว่ารู้จักกับฝ่ายหญิง
เฟซบุ๊กมานานยี่สิบวัน
มีการนัดเจอกันที่สถานีขนส่งจังหวัดลำปาง
เพื่อนำยาสมุนไพรไปให้ผู้ตาย
จากนั้นก็ชวนกันไปที่โรงแรม
โดยฝ่ายหญิงยินยอม
ซึ่งระหว่างที่อยู่ด้วยกันที่โรงแรม
ปรากฏว่าหลังจากที่เสร็จกิจ

อินบ็อกซ์มาหาผู้ตาย
นายนพดลก็เลย เอามือถือถ่ายภาพ
ขณะที่ตัวเองนอนอยู่บนเตียงกับผู้ตาย
แล้วก็ส่งกลับไปให้ผู้ชายคนนั้น
เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ
หลังจากนั้นนายนพดลลงไป

พร้อมกับยาคุมฉุกเฉินมาให้ผู้เสียชีวิตทาน

ก็นำตัวผู้เสียชีวิตไปส่งที่บ้าน

ที่นายนพดลหลอกลวงมาเนี่ยนะคะ

นายนพดลปฏิเสธก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าตำรวจมีหลักฐานเด็ด

คลิปที่ผู้ตายให้การไว้ก่อนเสียชีวิต
ความยาวสักประมาณแปดนาที
คุณอัจฉริยะได้มีการพูดคุยกับผู้ตาย
คือไม่ได้พูดคุยผ่านเสียงนะ

คุณอัจฉริยะถามว่าถูกข่มขืนใช่ไหม
สาวมงค์เนี่ยคือผู้ตายก็พยักหน้าบอกว่าใช่

แล้วถามว่าเต็มใจไปกับเขาไหม
ผู้ตายสายหน้า ไม่ได้ไปไม่ได้เต็มใจไปด้วย

นายนพดลจะให้การยังไงก็ให้การไป
แต่ว่าหลักฐานทุกอย่างก็ยังคงมี

พฤติการของนายนพดลคือต้องการที่จะหลบหนี

ดูได้จากหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
นายนพดลไม่ได้มีการติดต่อมาขอมอบตัว
แต่กลับทำลายหลักฐานก็คือเสื้อผ้าในวันที่เกิดเหตุ
แล้วก็เอามือถือของตัวเองไปฝากไว้กับเมีย

เพื่อที่จะเตรียมหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
คือให้คือตำรวจไม่สามารถที่จะตามสัญญาณโทรศัพท์ได้ไงคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้น

พลตำรวจตรีชวลิศแสวงพืช

ผู้การปคมยืนยันว่า
แม้ผู้ต้องหาจะปฏิเสธแต่ตำรวจมีหลักฐานชัดเจน
โดยเฉพาะคำให้การของหญิงสาวก่อนที่จะเสียชีวิต
มีการถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานสำคัญอันนี้แหละ
จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง
ไขความจริงทุกอย่างให้ปรากฏนะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตที่เขาทำได้แค่พยักหน้าหรือว่าสายหน้าปฏิเสธ

พิษที่เกิดจากการทานยาพิษเข้าไปมันกระจายไปทั่วร่าง
หน้าตาก็บวมขยับไม่ได้หมดแล้ว

พูดไม่ได้แล้วตอนนั้นก็ทำได้แค่นี้นะคะ